และสิ่งผิดกฎหมายในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
เมืองต้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
ลงพื้นที่เปิดปฏิบัติการปราบปรามผู้มีอิทธิพลในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
หลังมีประชาชนร้องเรียนว่าผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งเกี่ยวข้องกับการค้าไม้พยุงเถื่อนอาวุธสงครามรวมถึงอยู่เบื้องหลังการค้ายาเสพติดในพื้นที่
ซึ่งทั้งหมดเป็นเครือข่ายของนางพิมลพันธ์พร้อมสันเทียหรือผู้ใหญ่กง โดยจุดเสี่ยงที่ยากต่อการเข้าถึง อยู่ภายในไร่มันสำปะหลังแห่งหนึ่ง
ซึ่งจุดนี้เป็นที่หลบซ่อนตัวของผู้ต้องหารายสำคัญ แต่จากการตรวจค้นในวันนี้ไม่พบตัว ซึ่งตำรวจคาดว่าสามารถหลบหนีไปได้
ค้นบ้านของผู้ใหญ่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอคอนบุรีนะครับโดยมีข้อมูลว่าผู้ใหญ่บ้านนี้นั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการค้าไม้เถื่อนรวมถึงเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อีกด้วยครับ บ้านหลังนี้เป็นของนางพิมลพันธ์ซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่ตำรวจต้องการเข้าตรวจค้นหลังมีชาวบ้านยื่นหนังสือขับไล่ออกจากตำแหน่งแต่เจ้าตัวไม่ยินยอม
พร้อมมีข้อมูลเชื่อมโยงจากผู้ต้องหาที่ให้การซัดทอดว่าผู้ใหญ่กงเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการค้าไม้พยุงเถื่อน
อาวุธสงครามและยาเสพติดในพื้นที่คอนบุรี
ซึ่งทั้งหมดกระจายไปอยู่กับเครือญาติที่ใกล้ชิด
แต่ผู้ใหญ่กงให้การปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้อง
พร้อมยืนยันว่าที่ผ่านมาถูกกลั่นแกล้งจากฝ่ายตรงข้าม
ที่สูญเสียผลประโยชน์จากการทำงานทางการเมือง
การตรวจค้นในวันนี้ไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
แต่กลับพบความผิดปกติการเคลื่อนไหวของบัญชีเงินฝาก
ที่มากผิดปกติ และสงสัยถึงทรัพย์สินบางส่วนที่ได้มา
พร้อมให้เวลาผู้ใหญ่กงนำหลักฐานทั้งหมดมาชี้แจง
ตำรวจยืนยันว่าการตรวจค้นวันนี้ตำรวจมีข้อมูลที่ชัดเจน
โดยชุดสืบสวนติดตามดูพฤติกรรมผู้ใหญ่รายนี้มาระยะหนึ่ง
และภายหลังจากนี้หากมีหลักฐานสาวถึงตัว
ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
น่าจะได้ ข้อมูลหลายอย่างที่ที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ
อย่างท่านผู้ใหญ่เนี่ยถ้าไม่เกี่ยว ก็คือไม่เกี่ยวทุกอย่างมันเป็นไปได้หมด
มันก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับเราไม่มีการกันแกล้ง
แล้วเราต้องถือว่ากองปราบเนี่ยก็อย่างที่หลายท่านคงทราบ
มันเป็นที่พึ่งสุดท้ายของประชาชน
งั้นถ้าถ้าท่านผู้ใหญ่เป็นผู้บริสุทธิ์
นั่นก็คือใบสุดมันเป็นการเคลียร์ตัวของท่านผู้ใหญ่เอง
แต่เมื่อไหร่ที่พยานหลักฐานที่พนักงานสอบสวนรวบรวมไป
ถ้าถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็ต้องยอมรับในกระบวนการของยุติธรรม
ซึ่งซึ่งมันจะต้องเป็นกระบวนการต่อไป
แม้วันนี้จะพบหลักฐานเพียงเล็กน้อย
แต่ถือเป็นการป้องปรามให้คนกลุ่มนี้หยุดพฤติกรรมผิดกฎหมาย

ตำรวจคอมมานโดยืนยันจะปฏิบัติการบุกตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายทุกจุดทั่วประเทศ
เพื่อยับยั้งและปราบปรามผู้มีพฤติกรรมลักษณะนี้ให้หมดไปจากแผ่นดิน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน